การร้องเพลงโคราชของหมอเพลงจะเรียกว่าการว่าเพลง และเนื้อหาของเพลงโคราชมีรูปแบบที่เรียกว่าเป็นกลอนเพลง ซึ่งดั้งเดิมจะเป็นเพลงร้องโต้ตอบที่ใช้ปฏิภาณไหวพริบในการด้นกลอนสดโต้ตอบกันของหมอเพลง
โดยเนื้อหาที่นำมาร้องมีหลากหลายเช่น เรื่องการทำมาหากิน
หาปูหาปลา หรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับงานของเจ้าภาพที่ตนเองไปแสดงเช่นงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน